คุณผู้ชมฮะเรามาดูคลิปนี้

พูดได้แล้วชัดถ้อยชัดคำดิฉันใช้คำนี้เลย

อร่อยไหม

อร่อยมากไหม อร่อยมาก

โอเคไหม ฮะ

มันพูดเหรอ ใช่ อันนี้

คุณฟังออกเหรอ นี่ไง เห็นไหมอร่อยมาก

ชัดโดยเฉพาะคำว่าอร่อยมาก ครับ

ได้นะคุณนะ เออแต่มันเป็นจังหวะจริง
แมวจรจัดชอบมาขออาหารกินเป็นประจำ
เวลากินมันก็จะพูดจะบ่นตลอดเลย

ผมเสียงเหมือนเสียงเหมือนยายมากกว่าเสียงเหมือนแมว
เวลาที่น้องแมวตัวนี้ให้อาหารเขานะ

แต่เพราะเอิญ จังหวะที่อัด คลิปเนี่ยมันได้คำว่าแบบอร่อยมาก พอดี เดี๋ยวซื้อมาให้กินอีกนะ โอเคไหม

อร่อยมากอร่อยมาก เนี่ย

ในยามกลางวันแบบนี้นะครับ